เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเป็นเหตุสลดกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีเด็กหญิงสหรัฐวัยแค่ห้าขวบเท่านั้น
หยิบปืนของคุณยายที่ซ่อนอยู่ใต้หมอในห้องนอนออกมาเล่นปรากฏว่าปืนลั่น

กรณีที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานี้มีการคาดการณ์ว่า
มีเด็กที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้ประมาณกว่า เจ็ด คนต่อหนึ่งวันนะคุณ

เมื่อมาริอาเดวิสวัยห้าขวบและน้องวัยหนึ่งขวบและสามขวบ
กำลังเล่นอยู่ในห้องนอนของคุณยายที่กำลังทำกับข้าวอยู่ด้านล่าง
มาริอาคลำไปเจอปืนของคุณยายที่วางอยู่ใต้หมอนจึงหยิบมาเล่น
และจากนั้นก็ทำปืนลั่นจนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่เธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่น้องอีกสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปืนลั่นในครั้งนี้
โดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ
โดยกรณีของมาริอานับเป็นเด็กคนที่ หก ในอเมริกาแล้ว
ที่ทำปืนลั่นจนทำให้ตัวเองหรือพ่อแม่เสียชีวิต
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ
โจนาธานฮัสสันนักเคลื่อนไหวต่อต้านความรุนแรงจากอาวุธปืน
บอกว่ากรณีเหตุปืนลั่นแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น

ถึงจะเป็นความไม่ตั้งใจก็ตามแต่ก็ยังถือว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
เพราะเป็นสถานการณ์ที่สามารถคาดการณ์และก็ป้องกันได้อันนี้สำคัญ
แต่ยังคงมีกรณีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ทำปืนลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจอยู่ทุกวัน
และมีเด็กเสียชีวิตจากเหตุปืนลั่นแบบนี้ในอัตราส่วน เจ็ด คนต่อ หนึ่ง วันนะครับ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มีเพียง สิบสี่ รัฐในอเมริกาเท่านั้น
แล้วก็เขตของโคลัมเบียที่มีกฎหมายเอาผิดต่อผู้ครอบครองปืน
หากเกิดกรณีที่มีเด็กเข้าถึงอาวุธปืนจนทำให้เกิดปืนลั่นครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีกรณีเกี่ยวกับปืนที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา
เกี่ยวกับเด็กเหมือนกันก็คือเด็กนำปืนของคุณแม่ไปเล่น
แต่ว่าพลาดทำปืนลั่นยิงโดนคุณแม่เสียชีวิต